ปัดเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยอดนักสู้

และด้วยความที่แม่ชอบวิชาภาษาไทย
ก็เลยนำความรู้ตรงนั้นมาต่อยอดเป็นอาชีพ

เขียนบทสุนทรพฤษแต่งกรแต่งคำประพันธ์ทุกอย่างเลย
แต่มันท้อไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครเลย

ก็ทำงานบริษัทค่ะ
ก็พอมีลูกแล้วลูกเป็นแบบนี้
ก็คือออกตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เพราะหมอเขาบอกว่าน้องต้องส่วนฉี่ไงคะทุก

หมอบอกว่าไม่ให้ใครสวนนอกจากแม่
เพราะว่าเขาเสี่ยงติดเชื้อไงคะ

อย่างน้อยจะได้รู้ว่าเออเป็นจากแม่นะ
จะได้ไม่ต้องมาแบบโทษคนอื่นอะไรแบบนี้
ก็เลยต้องออกตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ความบกพร่องของไขสันหลังก็ไปหาหมอตามนัดนะ ก็
ตั้งแต่ท้องยันคลอดอะค่ะหมอโรงพยาบาลเด็กบอกว่า
คือคลอดมาแล้วขาเขาไม่มีเหมือนมี

ช่วงบนตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปอะค่ะเขาเขาจะไร้ความรู้สึกคือจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สึกเลย แล้วอย่างที่พฤติกรรมที่น้องเขาอุดหูอย่างเงี้ยครับ มันเกิดมันเกิดจากอะไร
น่าเคยถามหมอน่าจะเป็นที่เรื่องสมองเขา
น้องเขาเป็นโรคหัวแตงโมด้วยค่ะ
แล้วเขาก็เนื้อสมองเขาผิดรูปอยู่แล้วไงคะ
เขียนบทสุนทรพจน์
เขียนบทสุนทรพจน์ แต่งกร

ก็คือเป็นคนที่ชอบวิชาภาษาไทยมาก
หนูสอบไปสอบมหาลัยสอบเรียนครูอะค่ะ
ก็คือสอบได้แต่พอพ่อตอนช่วงนั้นพ่อเสียก่อน
ก็ไม่มีคนส่งก็ชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย

สุดท้ายก็เลยมาทำแบบนี้
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีน้องนักเรียนนะคะ
เขามาขอคำปรึกษาอะไรแบบนี้

เราคิดค่าใช้จ่ายยังไงบ้างฮะ

มันก็จะง่ายหน่อยก็จะคิดแค่

เราใช้เวลาในการแต่งนานไหมครับ ถ้าไม่มี

วันสองวันอะไรอย่างนี้แล้วแต่
แล้วอย่างเดือนเดือนหนึ่งอะครับ
มีมีคนมาจ้างคุณแม่เขียนเยอะไหมฮะ ไม่ค่ะ

แต่ถ้าเกิดนานทีถึงจะมีแบบว่า หลุดมาทีนึง
ก็เนี่ยก็อยู่อยู่กันแบบนี้แหละ

ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นของอุปกรณ์ส่วนฉี่ลูกมากกว่า
แล้วก็ของกินอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีเลยก็คือไม่มี
เคยมีเดือนไหนที่แบบว่า ไม่ไม่มีลูกค้ามาจ้างเขียนไหมครับ มี ช่วงเด็ก
ช่วงเด็กปิดเทอมครูปิดเทอมแบบนี้ค่ะ

นานๆทีถึงจะมีกรงานศพทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ

ป้าที่อยู่ตรงหน้าโรงเรียนนะคะเขาก็จ้างไปซักผ้า
แต่นานๆทีเขาถึงจะจ้างไปสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เรามีรายได้มีเงินเข้ามาทางไหนอีกบ้าง
เงินพิการลูกเป็นหลัก
ก็คือได้เงินพิการลูกนี่แหละค่ะกินเป็นหลัก
แล้วอย่างค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยครับเราเราเราถ้
ถ้าเขาพาไปอย่างนี้เราไม่เสียค่ารถเลย
เพราะเขาเหมือนกับว่าเขาซัพพอร์ตให้หมด
ก็คือให้คนขับพาไปทั้งรอรับกลับด้วย

บางทีมันก็มีบ้างมันเหมือนกับว่าหนูไม่มีใครอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็เหมือนระบายกับลูกนี้ลูกก็ไม่ได้ว่าตอบอะไรได้หรอก
แต่ ก็มีกันแค่สามแม่ลูกอะ
อย่างเวลางานไม่มีอะไรอย่างนี้คือไม่มีเลยแล้วท้อ

แต่มันท้อไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครเลย

เพราะว่าถ้าจะให้สมมุติแบบในข่าวก็คือฆ่าลูกด้วย

แค่เขาเกิดมาแบบนี้เขาก็ทุกข์ทุกข์มากทุกข์แล้ว
แล้วเขาก็ไม่มีใครเลยก็มีแค่แม่
เราทำแบบนั้นมันก็เหมือนซ้ำเติมลูกเข้าไปใหญ่
เขานี่แหละทำให้หนูมีกำลังใจน้องพีมนี่แหละ

เวลาเราท้อหรืออะไรอย่างนี้นั่นแหละก็คือให้มองหน้าลูกอะค่ะ
บางทีท้อแบบไม่อยากทำไม่อยากจะแบบไม่อยากจะไปต่อเลยอะ
ก็คือคิดแค่ว่าทุกวันนี้ก็คือทำสู้เพื่อลูกนั่นแหละ
เพราะว่าไม่รู้ว่าลูกเราจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนไงคะ
ก็ถือแต่ว่าทำให้มันดีที่สุด
โอ้โห สุดยอดนะคะเก่งมากนะคะแม่ปัด

เอาความชอบส่วนตัวมาต่อยอดเป็นอาชีพ
เพื่อหาเลี้ยงและดูแลตัวเองนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับแม่ปัดนะคะสู้นะคะ
ส่วนใครที่อยากจะให้แม่ปัดแต่งกรอนนะ
รับแต่งกรอนทุกชนิดงานเขียนทุกประเภท
หรือง่ายเลยนะคะโทรไปเลยค่ะ
สอบถามได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยค่ะ

ส่งกำลังใจให้แม่ปัดกันเยอะนะคะ